เป็นรายละเอียดข้อห้ามที่คนทั่วไปนะครับ

ไปจนถึงผู้สมัครที่จะต้องรู้

ข้อห้ามเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่ควรระมัดระวัง

บางเรื่องถึงขั้นติดคุกติดตารางกันเลยทีเดียว
กฎหมายได้กำหนดข้อห้ามเพื่อป้องกันการทุจริต
ซึ่งมีหลายข้อที่สำคัญควรรู้

เช่น การห้ามซื้อเสียง ขายเสียง
หลอกลวงบังคับใช้อิทธิพลคุกคาม
ใส่ร้ายด้วยความเท็จหรือจูงใจให้เข้าใจผิด
ผู้บังคับบัญชาหรือนายจ้าง
ขัดขวางการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งของผู้ใต้บังคับบัญชา

ด้วยการจัดให้มีมหรสบหรืองานรื่นเริง

ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาของวันก่อนเลือกตั้ง
จนถึงเวลา สิบแปด นาฬิกาของวันเลือกตั้ง
ห้ามถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งที่ตนเองได้ลงคะแนนแล้ว

ทั้งนี้เป็นข้อห้ามโดยทั่วไป

สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์นะคะ
ระวังอย่าทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง

เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมกันนะคะ